ตามความคืบหน้ากันหน่อยนะคะจากกรณีที่มีผู้หญิงคนนึงที่เป็นชาวสุรินเนี่ยมาร้องเรียนบอกว่าถูกผู้ใหญ่บ้านอำเภอสนม
ซึ่งมีศักดิ์เป็นอาของเธอเองด้วยนะมอมเบียแล้วก็เหมือนกับลวนลามเธอค่ะ

โอ้โหผู้ใหญ่บ้านที่ว่าเป็นอานอนแก้ผ้าอยู่ข้าง
ตกใจที่สามคืออย่างที่คุณผู้ชมเห็นตามภาพนี้เลยนะคะ
กลับมาถึงบ้านเนี่ยโอ้โห
รอยช้ำรอยเขียวรอยม่วง
เต็มตัวตั้งแต่หัวจดเท้าเลย
ในร่มผ้าเนี่ยรอยน่ากลัวมาก

นี่คุณผู้ชมคือมันมายังไงท่าไหนก็ไม่รู้นะคะ

แต่สุดท้ายแล้วเธอรู้สึกว่าคดีไม่คืบ
ก็เลยมาแจ้งความกับมาร้องเรียนกับทางสื่อมวลชนอีกที

มันไม่รู้รอยอะไรไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
แต่ว่าลำพังปากคนไม่น่ากัดได้ใหญ่ขนาดนั้น

ทำร้ายด้วยซ้ำไปเนอะอืม
เล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น สิบสาม สิงหาคมนะคะ
ปกติเธอก็ดื่มกับผู้ใหญ่บ้านที่เป็นอาคนนี้ประจำ

เสร็จแล้วปรากฏว่าพี่ขอกลับก่อน

แล้วผู้ใหญ่บ้านคนนี้ก็ชวนเธอไปดื่มที่บ้านญาติที่อยู่ใกล้กัน

บอกขอตัวไปนอนพักก่อนไม่ไหวแล้วเมามาก
มาตีสองเพราะว่ารู้สึกเจ็บตามเนื้อตามตัว

ตกใจที่คนข้างก็แก้ผ้าเหมือนกัน
แถมตามเนื้อตัวเนี่ยมีรอยช้ำเต็มไปหมดนะคะ
บอกว่าผู้ใหญ่บ้านพยายามจะลวนลามเธอ

ร้องดีเลยบอกว่าอย่าทำหลานเลย
สุดท้ายผู้ใหญ่บ้านยอมขับรถมาส่งเธอที่บ้าน
ครูบอกว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะ
อย่าไปแจ้งตำรวจไม่งั้นจะเอาให้ตาย
เธอบอกเธอตกใจมากกลัวก็กลัว
เนี่ยค่ะกลัวมากก็เลยไม่รู้จะทำยังไง
สุดท้ายไปบอกพ่อปรึกษาพ่อ

ผู้ใหญ่บ้านคนนี้ หลังจากที่ถูกแจ้งความไปแล้วนะคะ

ไปมีอะไรกับผู้ชายคนอื่นแล้วมากล่าวหาเขา
สายเมื่อวานนี้ตำรวจก็เรียกตัวผู้ใหญ่บ้านรายนี้
พบพนักงานสอบสวนสอบปากคำเพิ่มเติม
ซึ่งเขาก็บอกว่า
เขาไม่ได้ทำเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลย
แล้วตำรวจก็เรียกหญิงผู้เสียหาย
ไปให้ปากคำเพิ่มเติมอีกเช่นเดียวกันนะคะ

มีสื่อบางสำนักเนี่ยนำเสนอข่าวเกินความจริงด้วยนะ

เขาจะไปสู้คดีในชั้นศาลลองฟังเสียง
ผมรู้ว่าจรรยาบรรณของท่าน แต่ท่านก็ ลงเกินความเป็นจริงเกินไป นี่ผมไม่ได้ระบุช่องไหนนะครับ เมื่อเช้าผมดูทั้งหมดสามช่อง มันเกินความเป็นจริงแบบแทบรับไม่ได้ครับ ความเป็นจริงเนี่ยระหว่างเขา
ผมเนี่ยเขาก็รู้ ผมก็รู้ ขอให้คิดแค่นี้ครับ ผมก็เลย ต่อไปนี้ก็ต้องอยู่ที่ ศาลครับ

นะครับ ขอฝากด้วยนะครับ ประโยค

แต่รอยแผลในตัวของผู้หญิงมันก็เยอะนะ
ใช่ไงคือเอาเป็นว่าตอนนี้ตำรวจก็น่าจะรู้แล้วเหมือนกันนะคะ

ประกอบสำนวนถึงจะแจ้งข้อกล่าวหาได้
แต่ทีนี้ล่าสุดมันอยู่ที่วันนี้คุณผู้ชมค่ะ

วันเพ็ญหานเสมอนายอำเภอสนมเนี่ยเปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่ามีการตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วแล้วก็ให้ปลัดอำเภอพาตัวผู้ใหญ่บ้านรายนี้มาสอบสวน
แต่พอไปถึงที่บ้านปุ๊บไม่เจอตัวค่ะ ไม่รู้ผู้ใหญ่บ้านหายไปไหนเจอแต่ภรรยาซึ่งภรรยาก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าสามีหายไปไหนค่ะ อ่า

ก็ว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรมนะฮะ